ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมมาเช็คราคาสินค้าวันนี้กันค่ะไปดูราคาเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะหมูเนื้อแดงค่ะสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหกบาทต่อฟองราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยน
ช่วงหลายสัปดาห์เลยนะคะมากันที่เห็ดหน่อยใครชอบทานเห็ดนะคะเห็ดฟาง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะเห็ดนางฟ้า สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนู สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมส่วนเห็ดเข็มทองอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้ะ